ในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการแข่งขันเรือแคนูสลาลมชิงแชมป์เอเชียที่จังหวัดนครนายกค่ะ
ซึ่งนายกสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยก็เชื่อมั่นว่านักกีฬาของไทยจะได้ประสบการณ์ที่ดีในการแข่งขันครั้งนี้
โดยเรือแคนูสลาลอมชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเจ็ด ที่แก่งเทียมบริเวณขุนบริเวณเขื่อนขุนด่านประการชนจังหวัดนครนายก
มีนักกีฬาทั้งหมด สิบห้า ชาติเข้าร่วมแข่งขันค่ะ ซึ่งก็จะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้
โดยพลเรือเอกชัยนรงค์เจริญรัตน์นะคะนายกสมาคมกีฬาเรือพายก็มั่นใจค่ะว่านักกีฬาไทยจะคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งรวมถึงได้ประสบการณ์ในระดับนานาชาติด้วยค่ะ
ความคาดหวังคิดว่านักกีฬา ของทีมชาติไทยนี้คงได้รับเหรียญใดเหรียญหนึ่งจากการแข่งขันครั้งนี้
แล้วก็สิ่งที่เราคาดหวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเราหวังที่จะมีนักกีฬาดาวรุ่ง ขึ้นมาเพื่อจะทำให้วงการกีฬาเรือสลาลอมของ สมาคมกีฬาเรือพายนี้ได้รับการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ด้านนายวรพันธ์สุวรรณนุชนะคะรอง ผู้ว่า ราชการจังหวัด นครนายกก็บอก ค่ะว่า ทางจังหวัดมีความ ยินดีที่ จะจัดการแข่งขันกีฬาทุก ประเภท เพราะว่ามีความพร้อม ในทุกๆอย่างและก็ ยังช่วย โปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดได้ด้วยค่ะ ครับ นายกครับ ที่อยู่ ไม่ไกลกรุงเทพมหานครนะครับเป็นเมือง มีการท่องเที่ยวครับเราถือว่า การที่มี การส่งผล กระทบ
เรื่องของความพร้อมในการที่จะเตรียมการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันระดับชาติ หรือว่าให้พี่น้องประชาชนที่จะมาท่องเที่ยวในจังหวัดนครนายกเองนะครับ
เรื่องของโรงแรมที่พักนะครับเรามีโรงแรมถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าโรงแรมห้องพักประมาณ สี่ถึงห้าพัน ห้องนะครับรองรับนักท่องเที่ยวได้ได้เยอะแยะนะครับ